คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่ที่สถานีรถไฟ
พอเห็นรถไฟวิ่งมาเป็นรถไฟขบวนกรุงเทพอุบลราชธานี
ตัวเขาเองก็วิ่งลงไปกลางรางรถไฟแล้วก็ไปนอนพาดกลางรางรถไฟ
ให้รถไฟทับจนศีรษะขาดซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังวิ่งลงไปในรางรถไฟค่ะ
โอ้คุณผู้ชมคะ เป็นภาพวินาทีที่นายราวีพรมหาคำอายุ สี่สิบสอง ปี
ชาวอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร
อย่างที่เห็นค่ะคือเขาวิ่งเข้าหาขบวนรถไฟ
สายกรุงเทพอุบลราชธานีที่กำลังวิ่งเข้าสู่ชาญชาลา
แล้วก็นอนให้รถไฟทับจนคอขาดเสียชีวิตคาที่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็เลยต้องเข้าตรวจสอบขบวนรถไฟที่จอดอยู่บริเวณชาญชาลา
พบศพนาราวีเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถไฟ
สภาพเนี่ยคอขาดออกไปจากตัวเลยนะคะ
ตรวจค้นในตัวพบธนบัตรลาวสามใบ
พบบัตรประชาชนห่างออกไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร
เป็นโต๊ะหินอ่อนก็พบรองเท้าผ้าใบสีดำของผู้ตายถอดวางเอาไว้

คือก่อนเกิดเหตุประมาณสักตีสี่ผู้ตายลงมาจากรถไฟขบวนหนองคาย
จากนั้นก็ไปนั่งอยู่ที่สาลาคอยรถไฟก็นั่งอยู่ปกตินะคะ
จนกระทั่งมีรถไฟขบวนขาขึ้นอีสานกรุงเทพอุบลราชธานี
วิ่งเข้ามา จู่ผู้ชายคนนี้ก็ลุกจากโต๊ะที่นั่งอยู่
วิ่งเข้าหารถไฟนอนขวางรางรถไฟจนถูกรถไฟทับคอขาด
สาเหตุจูงใจในการฆ่าตัวตายในครั้งนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ